ภาษาคำร้องในการแสดงรำไทยตีหม้อนักแสดงจะใช้ภาษาพื้นถิ่นโคราชในการร้องประกอบการร่ายรำ
โดยภาษาร้องจะเน้น สำเนียง ภาษา โคราช เพื่อช่วย ให้การ รำไทย ตี หม้อ สื่อสาร ได้ อย่าง ชัดเจนถึง วิถี ชีวิตใน การทำ อาชีพตี หม้อหม้อ นี้มี หลาย สีได้ เป็น โหล ตาก แดดเป็นกองโตเตรียม นำไป เผาไฟจะเผาด้วย ฟางก็ไม่ต่างไม่ฝืน
ซึ่งเป็นภาษาร้องที่มีเสียงเหน่อแบบพื้นถิ่นเฉพาะของคนไทยโคราช
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน